นะคะไปพุ่งชนคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีที่กำลังเดินข้ามถนน
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมีภาพจากกล้องวงจรปิด
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขี่มาค่อนข้างเร็ว

แต่คนซ้อนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เขาบอกว่า

แล้วก็เหมือนกับลังเลว่าจะไปต่อหรือถอยหลัง

นี่คือตลาดสามแยกอ่างเวียนตำบลหนองอิรุณ
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่คนนี้ค่ะ
จอดรถอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน

รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์สีแดงพุ่งชนเต็มเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ
ชาวบ้านก็พากันหลบเพราะว่ากลัวว่ารถบิ๊กไบท์จะพุ่งเข้าไปชนข้างทางด้วย

นายนุกูลคิ้วสถาพรคือคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ที่เสียชีวิตนะคะ ครับ

นายชัยวุฒิแสนลาบอายุสามสิบห้าตอนแรก

กู้ภัยพยายามช่วยเหลือและส่งโรงพยาบาล

นางสาวพัชรพรศรีแสนต่ออายุ สิบแปด
บาดเจ็บแต่พอมีสติพอพูดรู้เรื่อง
เขาบอกว่าคุณตาเนี่ยข้ามถนนมา
แล้วพอมาอยู่กึ่งกลางถนนเนี่ยนะ
เหมือนคุณตาลังเลว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง
ก็เลยเบรกไม่ทันหลบไม่ทัน
บิ๊กไบท์เลยชนไปเต็มเขาอ้างแบบนี้นะคะ

ก็นำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าอาการก็ปลอดภัยแล้ว
สรุปเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพ
คนขี่บิ๊กไบท์กับตัวคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่นะคะ

เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแบบชัดอีกที
เพื่อหาสาเหตุของเหตุการณ์อุบัติเหตุนี้นะคะ